ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาบ้านเรากันบ้างนะคะ

ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกทก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ไปอย่างไม่มีกำหนด
จากวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่นะคะ
ล่าสุดค่ะกกทก็ได้หารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องของจังหวัดตราด
ที่เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบหก
และก็จะมีการเรียกประชุมกันในวันนี้
โดยเบื้องต้นก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีการเลื่อนเกมการแข่งขันออกไปก่อน
หรืออาจจะเป็นการเลื่อนการแข่งขันบางชนิดกีฬาค่ะ
ซึ่งการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบหกนะคะ
โปรแกรมเดิมจะจัดวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ
กระทบกันไปหมดเลยค่ะวงการกีฬากระทบมาก
ชนิดกีฬายกเลิกเลยเลื่อนการแข่งขัน
ทีนี้พอเลื่อนยังไม่ทราบแน่ชัดเลยว่าจะเลื่อนไปแล้วจะได้แข่งเมื่อไหร่
ตอนนี้เลื่อนเบื้องต้นไปก่อนอาจจะยกเลิกในอนาคตก็ได้
คือตอนนี้แทบทุกวงการเลยนะที่หมดผลกระทบนะครับ